ภูมิใจกับตัวเองที่เป็นคนแรกที่สามารถคว้าเหรียญจากรายการชิงแชมป์โลกได้ สาม ปีติดค่ะ
กว่าจะเป็นแชมป์เนี่ยก็ยากแล้ว แต่การรักษาแชมป์เนี่ยก็ยากยิ่งกว่า
ทัวร์นาเมนต์ที่ประทับใจจริงๆเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด อะค่ะ
ที่ถือว่าเป็นปีทองของป้อค่ะ ก็คือสามารถคว้าแชมป์ได้ทั้งหมด แปด รายการ
ก็ตั้งแต่ต้นปีคือได้แชมป์สามรายการติด แล้วก็ปลายปีได้อีก ห้ารายการติด
รวมทั้งคว้าแชมป์โลกในปีนั้น แล้วก็ขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกค่ะ ในปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด
ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ภูมิใจที่ตัวเองเนี่ยสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยได้
แล้วก็ ภูมิใจกับตัวเองที่เป็นคนแรกที่สามารถคว้าเหรียญจากรายการชิงแชมป์โลกได้สามปีติดค่ะ
ก็คือปี สองพันสิบเก้า เนี่ยได้เหรียญเงินจากประเภทคู่ผสม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้เหรียญทองเป็นแชมป์โลกประเภทคู่ผสม
แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสอง ได้เหรียญทองแดงประเภทหญิงคู่ค่ะ
จริงๆก็ทุกๆทัวร์นาเมนต์นะคะก็ยังอยากชนะแล้วก็อยากได้แชมป์ทุกรายการอยู่
ก็ตอนโอลิมปิกเราก็มีความความผิดหวังความเสียใจเพราะว่าเราอยากจะคว้าเหรียญมาฝากคนไทยให้ได้
มันก็เลยทำให้เรามีทั้งความเครียดความกดดันแล้ว ตอนที่เราลงสนามเนี่ยเราก็ไม่สามารถแสดงออกมาได้ดีที่สุดตามศักยภาพที่เรามีค่ะ
เรามีเวลาไม่นาน เพราะว่ายังมีรายการอื่นๆ แมตช์อื่นๆ ที่เราต้องไปต่อ
มันก็มีบ้างบางทีใจเราอะคิดคิดได้ว่าเราอยากจะเล่นแบบไหนทำยังไงแต่ แต่มือหรือว่าผลที่ออกมามันไม่เป็นตามที่เราคิดอย่างเงี้ยมันก็มีค่ะ
เราก็ต้อง ในในสนามเนี่ยมันมีเวลาจัดการได้ไม่นานค่ะ เราก็แค่ต้องหาวิธีว่าเออเราจะเปลี่ยนยังไง
เราต้องใช้สมาธิใช้สติมากขนาดไหน เราก็ต้องมาฝึกในจุดแบบสภาพจิตใจ เรื่องของสมาธิเรื่องของสติอย่างเงี้ย
เพราะว่าทุกรายการแข่งขันเนี่ยเราก็ต้องมีเป้าหมายอยู่แล้วค่ะว่าเราก็อยากจะคว้าแชมป์ให้ได้ชนะให้มากที่สุดแล้วก็คว้าแชมป์ให้ได้เยอะที่สุดค่ะ
ก็ป้อก็เริ่มเล่นแบดมินตันตั้งแต่อายุ เก้า ขวบค่ะ จนมาติดทีมชาติตอนอายุ สิบห้า ปี
ก็ตอน สิบห้า ยังไม่ได้กดดันค่ะ แต่คือมีมีความฝัน มีเป้าหมายว่าเราอยากจะเป็นแชมป์โลก
พอติดทีมชาติก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นนักกีฬาอาชีพจริงจังของป้อ

จากเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่ชอบเล่นแบดชอบเล่นกีฬาก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้น
เราก็ต้องเสียสละเวลาส่วนตัวของตัวเองค่ะ
ก็ไม่ได้มีเวลาไปเที่ยวหรือว่าไปเจอเพื่อนไปทานข้าวอะไรบ่อย
เพราะว่าเราก็ต้องมีความรับผิดชอบ มีหน้าที่ที่เราต้องทำ
มีระเบียบมีกฎเกณฑ์ที่ต้อง ทำแล้วก็ให้มันประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่เราได้วางไว้
ป้อเองเนี่ยก็เริ่มเล่นจากประเภทเดี่ยว ก็คือเคยได้แชมป์ยูทโอลิมปิกปี สองพันสิบ ค่ะ
ตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าเราจะได้เหรียญทอง แต่เราก็มีความตั้งใจว่าเราอยากจะคว้าเหรียญให้ได้สักเหรียญหนึ่งค่ะ
แล้วก็ก่อนที่เราจะไปแข่งยูทโอลิมปิกเนี่ยคือเราก็ได้ทุ่มเทฝึกซ้อมแบบ เต็มที่จริงๆ
แล้วเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราได้ตั้งใจทำมันจริงๆเนี่ยมันประสบความสำเร็จมันออกมาอย่างผลผลที่เห็นตามที่เกิดขึ้น
แล้วก็เล่นมาสักพักทางโค้ชเองเนี่ยก็ได้เห็นศักยภาพว่าเรา น่าจะเล่นคู่ได้ดี
ก็ เลยให้เราลองเล่นคู่ พอสักพักเราก็รู้สึกว่าเออเราชอบเราอินกับประเภทคู่
แล้วก็จนได้มีโอกาสวันหนึ่งก็ได้มาเล่นคู่ผสม แล้วก็รู้สึกว่าเออสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่ตอบโจทย์เราก็คือคู่ผสม
เพราะว่ามันมีทั้งความเร็ว ความหนัก แล้วก็ตีแล้วเรารู้สึกสนุกด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงอันหนึ่ง แล้วก็เป็นการบาดเจ็บที่ร้ายแรงที่สุดในชีวิตนักกีฬาค่ะ
ปอคิดว่าน่าจะเกิดจากการที่เราเพลียด้วย เพราะว่าแมตช์นั้นคือเป็นแมตช์สุดท้ายในการแข่งขันซีเกมรอบชิงอะค่ะ
คือเราอยู่ที่นู่นมาเป็นสิบวันแล้วคือเราแข่งทุกวัน
แล้วเนื่องด้วยว่ารถที่ไปสนามก็ไม่ได้เอื้ออำนวยก็คือไปตั้งแต่เจ็ดโมงกลับทุ่มหนึ่งทุกวัน
อาจจะทำให้เราแบบล้าสะสมแล้วพอสุดท้าย ร่างกายมันไม่ไหวจริงๆ
เราก็มีความกังวลค่ะว่าเราจะกลับมาได้ไหมมันจะเป็นยังไงแต่ด้วยตัวเราเองเนี่ยเราก็พยายามคิด positive ค่ะแล้วก็ได้กำลังใจ
จากครอบครัว เพื่อนๆ แฟนๆ ค่ะ
แล้วก็ทาง ทางทีมงานเนี่ยก็ support เราเต็มที่
ก็คือตั้งแต่เราผ่าเนี่ยก็คือไม่มีวันไหนเลย
ที่ได้หยุดพักกายภาพทุกวัน
เห่อเช้าถึงเย็นแล้วสุดท้ายเราก็กลับมาได้จริงๆ

ทุกวันนี้ก็ยังมีอะไรที่ต้องพัฒนา

มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
กว่าจะเป็นแชมป์เนี่ยก็ยากแล้ว
แต่การรักษาแชมป์เนี่ยก็ยากยิ่งกว่า
เราเองก็ยังมีที่ต้องพัฒนา
แล้วก็แก้ไขจุดบกพร่องให้มันดียิ่งขึ้นไปเรื่อย

และยังยังอยากเป็นแชมป์ในอีกหลาย ๆ รายการ
ก็อนาคตตอนนี้ก็ยังไม่ไม่ชัดเจนค่ะ

แล้วก็อนาคตเนี่ยก็ ถ้าคิดจริงๆก็อยากจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่ง
จริงๆก็ถามว่าพอสอนได้ไหมพอสอนได้ค่ะ
แต่อยากจะแบบหาอะไรใหม่ๆทำให้กับตัวเอง
บ้างเพราะเราอยู่กับแบดนี้ก็เกินครึ่งชีวิตแล้วค่ะ

ว่าไม่ว่าจะอยากเป็นนักกีฬาหรือว่าทำอาชีพอะไรก็ตาม
ก็อยากจะให้ลงมือตั้งใจทำมันจริงๆ
มันอาจจะมีอุปสรรคบ้าง มีท้อบ้าง
แต่เราก็ต้องสู้แล้วก็ ท้อได้แต่อย่าถอยค่ะ
แล้วก็พี่เองก็เชื่อว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราผ่านตรงนี้มันไปได้เนี่ย
น้องๆทุกคนก็จะประสบความสำเร็จได้แน่นอนค่ะ